ฟุตซอลเนี่ยก็กำลังจะเปิดการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์
แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดประเดิมเกมแรก

โดยงานแถลงข่าวหลักเนี่ยก็จะมีคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐนะครับ
อุปนายกฝ่ายสื่อสารองค์กรของสมาคมกีฬาฟุตบอล
คุณอริสักเบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

แต่ว่าเรานั้นได้กระแสตอบรับในทีมชาติ
ที่มีคนสนใจอย่างล้นหลามนะครับ
ก็จะมีการมอบเงินสนับสนุนนะครับ
ให้กับสโมสรด้วยในงานช่วงท้ายนะครับ
ทีมละ สี่แสน บาทให้กับทั้ง สิบสี่ ทีมก็ประมาณ ห้าล้านหกแสน บาท
รวมถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยก็บอกว่าจะให้เงินสนับสนุนสำหรับ
เรื่องของเงินรางวัลเหมือนเช่นเคยนะครับไม่ได้มากไม่ได้น้อย
แต่ว่าก็พร้อมจะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เป็นหลีกอาชีพให้ได้
ก็จะถ่ายทอดให้ชมครบทุกคู่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองแมช
รวมแล้ว ยี่สิบหก แมชนะครับน้อยลงจากปีก่อน
แต่ทุกแมชที่เราถ่ายนะครับเป็นเกมใหญ่ประจำสัปดาห์ในทุกคู่
ตั้งแต่เวลาสี่โมงถึงหกโมงเย็น
ครับ ตัวแทนนะครับ
ในปีนี้เราก็จะถ่ายทอดทุกวันอาทิตย์นะครับ
เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
นะครับก็ รับประกันว่าสนุกเข้มข้น มากขึ้นกว่าปีที่แล้วอีกแน่นอน
เกมแรกนะครับสิบแปดมีนาคมวันเสาร์นะครับ

เจอกับอีกหนึ่งทีมที่มีทีมชาติครับข้างคือการท่าเรือนะครับ